คุณผู้ชมในช่วงนี้ต้องยอมรับนะคะว่าไม่มีข่าวไหนเป็นที่ถูกพูดถึงไปมากกว่าข่าว
พรานบรรดาศักดิ์พรานไฮโซพรานเปรมชัยไม่มีจริง
เพราะว่าเรารวบรวมเอาทุกแง่มุมทุกประเด็นแล้วก็ของทุกคนที่เกี่ยวข้อง
เกี่ยวกับในเรื่องนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ
คือเราเกาะติดเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกนับตั้งแต่ที่มีข่าวออกมานะคะ
จำกัดมหาชนกับพวกรวมสี่คนเนี่ยเข้าไปล่าสัตว์
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนตะวันตก
ยิงเสือดำถลกหนัง
เอาไปทำต้มยำมีต้มยำหางเสือต้มอยู่เลย

จนกระทั่งถูกจับออกมาต้องบอกว่าโอ้โหหลายคนอ้าปากค้าง
ไม่คิดว่าคนนี้จะเป็นคนทำ

ก็ไม่คิดว่าคนระดับนี้เขาจะมีพฤติกรรมแบบนี้
เรื่องนี้กลายเป็นกระแสข่าวคุณผู้ชม

มันก็ยังมีแง่มุมดีที่มันแฝงอยู่
คืออะไรเราได้เห็นการทำหน้าที่ของหัวหน้าวิเชียน
แล้วก็ทีมงานพนักงานที่เหลือ
รวมถึงมีการให้กำลังใจหัวหน้าวิเชียนกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ

คุณผู้ชมส่งข้อความผ่านทางไลน์เข้ามาก็เยอะ
เป็นกำลังใจให้กับหัวหน้าวิเชียนต่อไป
ซึ่งวันนี้เราก็มีหลากหลายแง่มุม

ที่มีการออกมาเรียกร้องออกมาประนาม

เรื่องการเปิดตัวพนมเทียนเจ้าของนวนิยายเพชรพระอุมา

มีกระแสในโลกโซเชียล
บอกว่าเจ้าสัวชอบนวนิยายเพชรพระอุมามาก
คือเพชรพระอุมาเนี่ยรุ่นเราน่าจะรู้จักกัน
หลายคนติดมากชอบมากเป็นนวนิยายเรื่องยาว
แต่ว่ามันมีตอนที่พระเอกของเรื่องยิงเสือดำ
ใช้ปืนรายเฟิลเป็นรุ่นเดียวกันกับที่เจ้าสัวเปรมชัยใช้เลย
เป๊ะเลย ใช่ก็เลยกลายเป็นว่า
มีพฤติกรรมเรียนแบบในเรื่องนี้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาติดตามกันนะคะ
ก่อนอื่นนะคุณผู้ชมเราพาไปดูความคืบหน้าทางคดีกันก่อนดีกว่า

รองผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมหรือว่าที่เราเรียกกันสั้นว่าปทศเนี่ยนะคะ
ออกมาพูดถึงความคืบหน้าในการสอบปากคำพยาน
และผู้เกี่ยวข้องในคดีนายเปรมชัยกับพวกล่าสัตว์ป่าในทุ่งใหญ่
โดยบอกว่าพนักงานสอบสวนจะทำการสอบสวนเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน
ที่เกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มนายเปรมชัยอีกจำนวนหนึ่ง
โดยจะเดินทางไปสอบร่วมกับพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เพื่อให้การสอบสวนพยานสะดวกมากยิ่งขึ้น
โดยตอนนี้การสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องคืบหน้าไปมากแล้วในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะคือบอกว่าสอบพยานไปประมาณสักสิบปากแต่เหลือสามปากเนี่ยนะ
สองคนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทำหน้าที่ตรงประตูทางเข้าในวันที่เจ้าสัวเนี่ยจะเข้าไป จะเข้าไปข้างใน อา
กับอีกคนนึงคือนายนพดลเป็นอดีตข้าราชการกรมอุทยาน
คนนี้แหละค่ะ นายนพดลพฤกษวรรณอดีตข้าราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมบริษัทอิตาเลียนไทยจำกัดมหาชน
คนนี้แหละที่มีชื่อออกมาว่าเป็นคนประสานให้นายเปรมชัยกับพวกเข้าไปในพื้นที่
ล่าสุดพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกนายนพดลแล้วนะคะ
มีการส่งหมายเรียกไปที่ที่พักแล้วก็ที่ทำการมีการทำการโทรศัพท์ติดต่อกับนายนพดล
และนัดหมายให้เข้ามาให้ปากคำแล้วด้วย
ซึ่งนายนพดลเองก็ตอบรับค่ะว่าจะเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ระหว่างวันที่ สิบห้า ไม่ก็ สิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี่แหละ
แต่ยังไม่ได้ระบุเวลาที่ชัดเจนค่ะ
เชื่อว่านายนพดลน่าจะเดินทางเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตามที่มีการนัดหมายกันไว้
เพราะว่านายนพดลเองก็คงอยากที่จะเคลียร์ตัวเองจากคดีนี้เหมือนกันแหละ
อยากจะไปพูดคุยแล้วก็ไปชี้แจงข้อเท็จจริงกับพนักงานสอบสวน
เชื่อว่าน่าจะอยากให้ข้อมูลในฝั่งของตัวเองกับสื่อมวลชนด้วย
แต่สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าคาดการณ์นี้ผิดพลาดเนี่ย เออ
นายนพดลไม่ได้มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ตามที่นัดหมายไว้ว่าจะ สิบห้าสิบหก กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนจะมีการออกหมายเรียกอีกครั้งหนึ่ง
เป็นครั้งที่สองเพื่อให้เข้ามาให้ปากคำ
แต่ถ้าเกิดยังฝ่าฝืนอีกยังไม่มาอีกตามหมายเรียกครั้งที่สองเนี่ย
หลังจากนี้จะต้องดำเนินการทำตามขั้นตอน
ระเบียบวิธีการพิจารณาการสอบสวน
ส่วนประเด็นคำถามต่างที่ทางพนักงานสอบสวนจะสอบปากคำ
นพดลเนี่ยนะคะคือมีหลายประเด็นที่เจ้าหน้าที่สงสัย

แต่พอเราถามไปเขาก็บอกว่ารายละเอียดของประเด็นคำถามต่าง
ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่าอยู่ในสำนวนการสอบสวน
ถ้าเกิดเปิดเผยไปเนี่ยอาจจะมีผลกับรูปคดีนะคะ
อันนี้ก็ต้องเคารพการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องการรวบรวมพยานหลักฐานและวัตถุพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
ตอนนี้ก็รู้มาว่ามีการดำเนินการไปมากระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันค่ะ

เพราะยังไม่มีการรายงานขึ้นมาจากพนักงานสอบสวน
ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้อยากจะกดดันการทำงานของพนักงานสอบสวนค่ะ
ก็เลยให้รวบรวมพยานหลักฐานและพยานวัตถุอย่างละเอียด
เพื่อใช้ในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมด
โดยหลังจากที่มีการสอบสวนพยานทั้งหมดครบทุกปากแล้วเนี่ยนะคะ
ชุดสืบสวนสอบสวนของปทศและชุดของสพทองผาภูมิ
จะมีการประชุมกันเพื่อสรุปข้อมูลและรวบรวมเข้าในสำนวนคดีต่อไป
คุณผู้ชมคะก็มีทางด้านองค์กรที่เป็นองค์กรอนุรักษ์ระดับโลกต่างๆ
องค์กรเครือข่ายเนี่ยมีการออกมาเป็นการแถลงประนามเหตุการณ์การกระทำครั้งนี้
แล้วก็เรียกร้องด้วยนะคะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีของผู้ที่กระทำผิดอย่างถึงที่สุด
อย่างในเพจที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ก็มีการโพสต์รายละเอียดในเรื่องนี้
รวมถึงบอกว่ามูลนิธิฟรีแลนด์ มูลนิธิโลกสีเขียว มูลนิธิรักสัตว์ป่า เครือข่ายเฝ้าระวังการค้าสัตว์ป่าและพืชป่า
ช่วยสัตว์ป่า องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล
รวมถึงเครือข่ายมีการออกแถลงการ
ขอร่วมเรียกร้องให้มีการสืบสวน

กับผู้ที่กระทำความผิดอย่างถึงที่สุด
รวมถึงอยากให้มีการทบทวนมาตรการบทลงโทษ
สำหรับกรณีที่มีการล่าสัตว์ป่าสงวน

เพราะว่าจะได้ใช้เป็นบรรทัศน์ที่ดีต่อไปค่ะ
แล้วนอกจากนี้ในโพสต์ก็ยังมีการชื่นชม
เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ถึงความกล้าหาในการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้นายโรเจอร์โลฮานันสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทย
ในฐานะประธานอนุกรรมการตรวจสอบและติดตามการบังคับใช้กฎหมาย

พร้อมด้วยนายมาตราอัชวากุลเจ้าหน้าที่กู้ภัยสัตว์
นายนรงชัยสังวรวงศา
หัวหน้าด่านกักกันสัตว์กาญจนบุรี
นางวันธนาพันธ์สูงเนินนักวิทยาศาสตร์
ประจำกองสารวัตรและกักกันกรมประสุทธิ์

จะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาทารุณกรรมสัตว
กับคนที่กระทำผิดทุกคนเลยในคดีล่าสัตว์นี้
โดยยื่นหนังสือต่อพันตำรวจเอกวุฒิพงษ์เย็นจิต
ผู้กำกับสพทองผาภูมิ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพนักงานสอบสวนในการทำหน้าที่ด้วยนะคะ
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีแรกที่มีการบังคับใช้

รวมถึงกฎหมายป้องกันการทารุณกรรมสัตว์คู่กันไป
แม้ว่าคดีสัตว์ป่าจะมีโทษสูงกว่า
แต่ก็หวังว่าด้วยความอุกอาจของผู้กระทำผิด
ถ้าเกิดว่าลงโทษจำคุกได้ทั้งสองคดี

สำหรับคนที่ยังคิดว่าอำนาจเงินอยู่เหนือกฎหมาย
แล้วก็ตระหนักว่ากฎหมายทั้งสองฉบับเนี่ยยังมี
ผู้แทนประชาชนที่เงินของท่านซื้อไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ส่วนตอนนี้โลกออนไลน์เองนอกจากมีการแถลงการร่วมแบบนี้ออกมาแล้วนะคะ
หลายคนก็ออกมาตื่นตัวหลายวงการเลยเหมือนกันค่ะ
มีการออกมาทำกิจกรรมหารายได้เพื่อที่จะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในเรื่องนี้นะคะ
หน้าตาแบบนี้ค่ะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ
วัสดุทำจากเรซิน โดยเขาตั้งใจว่ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเอาเข้ามูลนิธิสืบนาคเสถียรค่ะ ซึ่งก็จะ
เชิญชวนร่วมสมทบทุนเพื่อสนับสนุนการทำงานของหน่วยลาดตระเวนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
รายได้ทั้งหมดเนี่ยหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะมอบให้กับมูลนิธิอนุรักษ์ป่าตะวันตกเหมือนกัน
แต่ขอได้ช่วยแค่หนึ่งลมหายใจก็ยังดีค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังมีกลุ่มนักศึกษาที่จะออกมาทำกิจกรรม
ออกมารณรงค์กันเขานัดหมายกันนะ
วันพุธนี้จะมีการออกมาทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นการสวมหน้ากากเสือดำ
ซึ่งมีการโพสต์เรื่องนี้ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ซึ่งคนที่โพสต์ก็คือนายกิติพงศ์วงศา
เป็นนิสิตชั้นปีที่สี่สาขาชีววิทยา
คณะวิทยาลัยพลังงานและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยพยาว
เป็นประธานชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ

คือนัดเลยบอกว่าวันพุธที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
กลุ่มนักศึกษาเขาจัดกิจกรรมการจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็จะมีการสวมหน้ากาก สวมหน้ากากเสือดำ
เพื่อที่ใช่ค่ะเพื่อที่จะรำลึกถึงเสือดำที่ถูกฆ่า
รวมถึงมีการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยนะคะตระหนักถึงความสำคัญของ
ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็สัตว์ป่า
รวมถึงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานอย่างกล้าหารด้วยนะคะ
แล้วนอกจากนี้เขาก็จะมีการประกาศผ่านทางสื่อ
พร้อมกันทั่วประเทศรวมถึงในมหาวิทยาลัยที่มีชมรมอนุรักษ์

จะทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ในสถาบัน
คราวนี้เขาบอกว่าต้องการที่จะเรียกร้องให้ทุกคน
ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและก็สัตว์ป่า
เพื่อให้มีความหลากหลายทางชีวภาพ ยั่งยืนให้ลูกหลานเนี่ยได้เห็นกัน
ถ้าเกิดว่ามนุษย์เข้าไปทำลายเข้าไปคุกคามทรัพยากรธรรมชาติ
สิ่งที่ตามมามันคือผลกระทบต่อระบบนิเวศ
แล้วเมื่อนั้นแหละธรรมชาติจะกลับมาลงโทษมนุษย์นะคะ
ดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รวมถึงจะมีการจัดเสวนาที่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์
แห่งประเทศไทยที่ถนนสามเศษในค่ะ
บ่ายโมงของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ยังมีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ที่ต้องบอกว่า
เป็นการโพสต์ของคนบุคคลนึงแต่คนให้ความสนใจเยอะ
ค่ะ คือคุณแม่ของน้องเมย์นะคะ

แม่ของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญญาการ
ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาในรั้วโรงเรียนเตรียมทหารนี่แหละ
คือคุณแม่โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊คเกี่ยวกับเสือดำ
ที่ถูกพรานไฮโซยิงตายที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรศวรด้านตะวันตก
ใจความสรุปก็คือคุณแม่โพสต์บอกว่า
ป่านนี้แม่เสือดำต้องร้องไห้เรียกหาลูกน้อยเหมือนแม่แน่เลย
เราเข้าใจเจ้านะแม่เสือดำเพราะเราก็สูญเสียลูกเช่นกัน

ก็เป็นข้อความสั้นนะคะแต่คนสนใจเยอะเลย
แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจรวมถึงแสดงความเสียใจ
แล้วก็ให้กำลังใจที่จะให้ครอบครัวเดินหน้าต่อสู้เพื่อความยุติธรรมด้วย
คุณผู้ชมคะจากกรณีนี้เนี่ยเรามาดูความเคลื่อนไหว
ของหนึ่งในสี่ที่ถูกจับกลุ่มได้ก็คือนายธานี
นายธานีเนี่ยมีการเปิดร้านอาหารรวมถึงญาติก็เปิดร้านอาหารด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยอยากตามไปดูค่ะ
ว่าร้านอาหารที่เปิดขายนั่นน่ะขายพวกของป่า
ขายอาหารขายสัตว์ป่าหรือเปล่า
ทีนี้ลงพื้นที่ไปเลยค่ะตามไปดูเลย
ปรากฏว่าตอนที่ทีมข่าวไปถึงที่หน้าร้านเนี่ยนะคะ
ร้านมันปิด แต่ว่ามีเบอร์โทรศัพท์เนี่ยติดไว้
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะติดต่อค่ะ
เพราะว่าอยากรู้อยากสอบถาม
โดยพื้นที่ที่ทีมข่าวเราลงไปเนี่ยนะคะ
ก็คือพื้นที่ย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
อยู่ในซอยนิมิตราค่ะไปตรวจสอบดูร้านอาหารแห่งนี้
ทีนี้พอไปเห็นหน้าร้านปิดทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไป

เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
ตำรวจมาตรวจสอบที่ร้านร้านได้รับผลกระทบ
ดังนั้นทีมข่าวโทรไปค่ะจะให้ร้านชี้แจง
แต่ว่าที่ร้านพูดว่ายังไงฟังกันเลยค่ะ
ผมสอบถามหน่อยคุณพี่อยากจะคุยกับพี่ตอน

ได้รับผลกระทบอะไรไหมหลังจากมีข่าวออกมาเนี่ย อ๋อไม่อะค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ไหมครับ แล้ว แล้วแล้วตอนนี้คุณพี่อยู่ที่ไหน
ครับ ออกมาธุระข้างนอกค่ะ ออกมาธุระข้างนอกใช่ไหมเอาคุณพี่แล้วแล้วที่
แต่ว่ามันมีประเด็นที่ว่าร้านคุณพี่เนี่ยผมเห็นเขาบอกว่า
มีมีแบบว่ามีการ

ป่าด้วย อ่าไม่ตอบอะไรนะคะอ่าแค่นี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ครับคุณพี่ มาอะไรมากนะเดี๋ยวเราจะแจ้งตำรวจด้วยว่า

เราไม่มีอันต้องขายของแล้วเดี๋ยวช่องนู้นช่องนี้
ไม่รู้อะไรยุ่งกันไปหมด ถ้าอยากรู้ให้ไปถาม ใครเขา
พี่ตำรวจ ถ้า ยังไม่เลิกมายุ่งมาวุ่นวายใครเข้า มาครับ

นักข่าวเนี่ยมายุ่งมาอะไรทุกวันเลย คนกินเขาก็งงกันอยาก
หมดแล้วทุกวันนี้ ก็ก็อยากให้คุณพี่ออกมา
พวกนักข่าวนี่แหละพวกตำรวจพวกอะไรเขามาคุยมาอะไรครั้งเดียวเขาก็จบแล้วแต่พวกคุณเนี่ยไม่จบกันสักช่องหนึ่งเดี๋ยวช่องนู้นมาช่องนี้มาคนนู้นมาคนนี้มาไอ้ที่วุ่นวายไอ้ที่

เดี๋ยวครับผมผมผมก็อยากให้คุณพี่ออกมาชี้แจงหน่อย
นี่แหละค่ะคือทางเจตนาของผู้สื่อข่าว
คือต้องการที่จะให้ชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้น
แต่ก็เข้าใจว่าทางร้านเองคือผู้สื่อข่าวทุกสำนัก
มุ่งไปแล้วก็รอที่จะเฝ้าติดตามข่าว

เจ้าของร้านก็กดวางสายอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเรายังไม่ละความพยายาม
ไปถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้ชาวบ้านในพื้นที่
ก็บอกว่าร้านนี้ร้านที่ทีมข่าวมาตอนแรกเนี่ยนะคะ
เป็นร้านของน้องสาวในธานี
ขายมาประมาณสัก หกเจ็ด เดือนละ
ขายพวกปลาเผารวมถึงอาหารอีสานทั่วไป
ไม่ได้ขายหรอกพวกอาหารป่าเนี่ย
ทีนี้ทีมข่าวก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วร้านของนายธานีล่ะ
เขาเปิดร้านด้วยนี่อยู่ที่ไหน
ทีนี้คนแถวนั้นเขาก็บอกว่าอ๋ออยู่ซอยถัดไปประมาณสักห้าสิบเมตร
เดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านที่เขาให้ข้อมูลนะคะ พี่เคยได้ยินลูกค้าเขาสั่งเมนูอาหารป่าไหม ไม่พี่ไม่ไม่รู้อะตอบไม่ได้เพราะว่าร้านเขาอยู่ข้างในไงเราอยู่ข้างนอกก็เลยไม่รู้ และไอ้โต๊ะโต๊ะโต๊ะตรงนี้ก็คือเป็นโต๊ะของร้านเขาใช่ปะ

ว่าอยู่ถัดไปห้าสิบเมตร
ทีมข่าวของเราก็ไปที่ร้านตามที่ชาวบ้านบอก
ทีนี้ไปเจอร้านของนายธานีค่ะคุณผู้ชม
เป็นตึกแถวสองคูหาแล้ววันนี้ก็ไม่ได้เปิดนะ
มีคนในร้านอยู่กำลังเตรียมวัตถุดิบแบบนี้ค่ะ

ก็เลยไปสอบถามผู้หญิงที่กำลังนั่งล้างไก่อยู่หน้าร้านเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าฉันเป็นภรรยาของนายธานี
ส่วนนายธานีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไม่ได้อยู่ที่ร้านค่ะ
ปกติแล้วตอนขายของตัวเธอก็จะเป็นแม่ครัว

แต่พอหลังจากเกิดเรื่องปั๊บเนี่ยตำรวจก็มาค้นที่ร้านอาหาร

เพราะว่าที่ร้านเนี่ยดูเมนูด้วยคุณผู้ชมเนี่ย

ขายแต่อาหารอีสาน
ส่วนแกงป่าเนี่ยนะก็จะพวกนกกบปลาไหลหมูป่า

แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยมีการลักลอบ

แล้วก็ภรรยาของนายธานีบอกด้วยนะคะว่าไม่เคยเห็นหน้านายเปรมชัยมาก่อน
วันที่เกิดเรื่องเนี่ยทางนายธานีมาบอกว่าจะเดินทางไปทำธุระที่กาญจนบุรี
แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปทำอะไรมารู้อีกทีนึงก็ตกใจมาก
เพราะว่าเท่าที่คบกันมาเท่าที่รู้จักกันมาเนี่ยสามีไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ

มีไม่มี ปกติร้านเรานี่ขายขายอะไรพี่ ดูจับไป เนี่ยมันมีมันก็มีเมนูก็มีพวกปลาบึกปลาคังอะไรพวกเนี้ย
ของป่ามันมีนะมันก็มีพวกกบนกปลาไหล่อะไรอย่างนี้

ปกติพี่ธานีนี่เขาก็เป็นครอบครัวอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ?

โอ้ยชิมดิยังไงมึงวะ กบอะไรกบอะไร ดู กบนกปลาไหล นี่หมูป่านี่เราใช้แบบแกงป่าอะไรเงี้ยเขาพูดติดปากว่าอาหารป่าแต่มันก็คือแบบ พวกแกงป่า ถูกไปใช่ไหม
อะไรพวกนี้ไง แล้วทางคุณพี่ธานี
เขาเคยเอาพวกเนื้อสัตว์สัตว์ป่าที่ไป
ล่ามา มาไหม?

แล้วทางคุณเปรมชัยนี่เขาเคยเคยเดินทางมาที่ร้านเราไหมครับพี่?

ไม่รู้ไม่เคยรู้ไม่ไม่รู้ไม่เคยเห็นตัวเขาไง
แล้วที่ธานีนี่เขาออกไปเที่ยวหรือว่า
ไปทำงานตำป่งตำป่าไปล่าส่งล่าสัตว์กับพี่เปรมชัยนี่

ไม่ไม่ เพราะว่าเขาไม่ก็ขายของอยู่นี่เขาไม่ได้ไปไหน
เขาก็ทำงานทุกวันอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหน
ส่วนร้านตรงนู้นนะคุณพี่ทุ่งอันนั้นร้านน้องสาวใช่ไหม น้องเขา

ไปวุ่นวายเขาเพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไร

นี่ก็ไม่รู้เพราะว่านี่ก็ขายของอย่างเดียว
แล้วแฟนเขาก็ทำงานด้วย
แล้วอย่างเงี้ยพอมันมีข่าวมาอย่างลูกค้ามากินเนี่ย
เขามีการมาสั่งเมนูแบบอาหารแปลกๆอาหารป่า
ครับเอาเนื้อนู่นเนื้อนี่เนื้อสัตว์ไก่ มีไหม เพราะมันไม่มี
ไก่ฟ้าที่ไหนจะมีที่นี่ไม่มีมีแต่
คนข้าราชการพวกไฟฟ้านั้นเขาก็ตายห่าไม่มีหรอกไม่กล้ามา

เนี่ยแล้วคุณพี่พอทราบข่าวนี้แล้วเราความรู้สึกของเราเป็นยังไง
ตกใจไงก็ไม่รู้แล้วเราเรื่องอะไรเราก็ไม่รู้ด้วยไงเราก็
ค่ะเนี่ยผู้สื่อข่าวก็สัมภาษณ์ก็สอบถามภรรยาของนายธานีนะคะ
เธอก็บอกว่าพอเกิดเรื่องราวขึ้นมาเป็นข่าวเป็นคราวแล้วเนี่ย

เพราะว่าต้องขายของต้องการเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว

รวมถึงยืนยันว่าที่ร้านไม่ได้ขายอาหารที่เป็นพวกสัตว์ป่า
ก็เห็นว่าล้างไก่ปกตินะคะ
จะให้ตอบอะไรนะ
คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งกระแสต้องบอกว่าเป็นกระแสสะท้อนกลับก็ว่าได้นะ
เพราะว่าคือหลายคนในโลกออนไลน์ก็ดีหรือในโลกจริงก็ดี
คือออกมาในเมื่อทางกฎหมายตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการ
แต่ทางสังคมเนี่ยฟันดาบแล้วอะ
คือออกมาประนามออกมากลด่ากันเลยเนี่ยคุณผู้ชม
ติดป้ายไวนิวกันแบบนี้เลยนะคะ
เป็นป้ายไวนิวขนาดใหญ่ค่ะที่โลกโซเชียลเขาแชร์กัน

เศรษฐีคนนั้นจิตใจต่ำ
ฆ่าเสือดำที่สวยสง่างามในป่า
และสัตว์อื่นเพื่อพวกมันกิน
เทวาฟ้าดินจะลงโทษให้พวกเขา
และก็มีข้อความอื่นตามป้ายนี่เลย
นี่คือคลิปที่เขียนมาแล้วก็เนี่ยเขียนกันยาวเหยียดเลยนะคะ

ผมลูกจีนคนเลี้ยงช้างในประเทศไทย

มีนักธุรกิจอดีตเจ้าของโรงแรมดังโรงแรมดังเนี่ย
เป็นเจ้าของแล้วก็ขึ้นป้ายเอาไว้บริเวณริมถนนมิตรภาพค่ะ

เขาบอกว่าอยากที่จะติดเพื่อสาบแช่งเศรษฐีคนยิงเสือดำ
คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันถล่มทลายนะคะ
ส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นในมุมที่เห็นด้วยกับข้อความบนป้ายค่ะ
ขณะเดียวกันชาวเน็ตพากันแชร์ภาพล้อเลียนที่ถูกทำขึ้น
ลักษณะเป็นป้ายเตือนสีเหลืองดำอย่างที่เราเห็นตามข้างทางนี่แหละค่ะ
แต่เขาไปตัดต่อนะเอาไปทำ
เวลาขับขี่รถสัญจรผ่านตามถนนสายต่าง
ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีป้ายเนี่ยระวังช้างป่าใช่ไหมคะ
ขณะเดียวกันมีอีกป้ายหนึ่งระบุเขียนเอาไว้ด้วยบอกว่า
ก่อนหน้านี้หลายต่อหลายครั้งเคยมีข่าวเรื่องล่าสัตว์แต่สุดท้ายก็เงียบไป
รวมถึงประเด็นที่ถกเถียงกันว่าเป็นไปได้ไหม
ถ้าจะนำมาตรา สี่สิบสี่ ทวงคืนป่า
เพื่อแก้ไขปัญหาให้มันจบลงได้โดยเร็ว
หรือจะต้องให้เกิดการสูญเสียสัตว์ป่าอีกหลายครั้ง
ประเทศไทยถึงจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ให้หมดไปได้
ทีนี้วันนี้มาดูความเคลื่อนไหวของหัวหน้าวิเชียนกันหน่อยนะคะ
หัวหน้าวิเชียนได้พาเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางสพทองผาภูมิ
คือต้องการที่จะรวบรวมหลักฐานต่างๆ
หัวหน้าวิเชียนก็มาเป็นเพื่อนด้วยมาให้กำลังใจด้วย

หัวหน้าวิเชียนไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

แล้วก็ใช้เวลาในการสอบปากคำคุณผู้ชมประมาณสักสองชั่วโมง
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ให้ปากคำอยู่ภายในระหว่างที่
เจ้าหน้าที่ให้ปากคำอยู่ภายในห้องเนี่ยนะคะหัวหน้าวิเชียนก็รออยู่ด้านนอก
สีหน้าสีตาของหัวหน้าวิเชียนตอนที่ผู้สื่อข่าวเห็นก็บอกว่ายิ้มแย้มดีนะ
ไม่ได้วิตกกังวลอะไรในคดีรวมถึงหัวหน้าบอกด้วย
บอกว่าทางผู้บังคับบัญชาเฝ้าติดตามรวมถึงให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด
ตอนนี้สบายใจดีไม่ต้องห่วงนะใครที่กังวลว่าหัวหน้าวิเชียนจะท้อ

ผู้ดูแลทุ่งใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมจะสู้
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเป็นเรื่องของหน้าที่ค่ะ
หัวหน้าวิเชียนทุกคนห่วงจริงๆนะคะฟังเสียงเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับว่าทางผมจะท้อถอยนะครับ
ทีมงานทุ่งใหญ่ทุกคนพร้อมสู้กับเรื่องนี้เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและเป็นเรื่องหน้าที่นะครับ
ทีนี้ดูทางฝากฝั่งของคนที่ให้กำลังใจกันบ้างนะคะ
นายวิทยาหงเวียงจันทร์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง
จังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับนายอภิชาอยู่สมบูรณ์
ผอส่วนรักสัตว์ป่าหัวหน้าผู้ประสานงานมรดกโลก
ทางธรรมชาติทุ่งใหญ่นะเรสวนห้วยขาแข้ง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาหาเลยค่ะ
มาให้กำลังใจหัวหน้าวิเชียนเพราะว่าเป็นห่วง
อยากมาเหมือนกับให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด
คราวนี้มาพร้อมกับทั้งอาหาร
คุณผู้ชมดูสิเต็มท้ายคันรถเลยนะคะ
เอามามอบให้หัวหน้าวิเชียน
เพื่อให้หัวหน้าเอาไปให้กับเจ้าหน้าที่
ที่ทำงานอยู่ในทุ่งใหญ่นเรสวนนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูถึงเรื่องที่เราบอกไว้ว่า
ไทยรัฐทีวีไปสัมภาษณ์เจ้าของนามปากกาพนมเทียน
ชื่อจริงคือชัดชัยวิเศษสุวรรณภูมิ
เป็นเจ้าของนวนิยายที่ชื่อว่าเพชรพระอุมา
หลายคนรู้จักหลายคนติดงอมแงมเลยล่ะ
หลายคนชื่นชอบมากเพราะว่าเป็นนวนิยายที่
ก็อมตะประมาณนึงเลยนะคะแล้วก็เป็นนวนิยายเรื่องยาวค่ะ
ก็ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้เหมือนกัน
ถามว่าเกี่ยวข้องกันยังไงล่ะคุณผู้ชมคะ
คือเจ้าของนามปากกาพนมเทียนหรือชัดชัยวิเศษสุวรรณภูมิคนนี้
เป็นนักเขียนนวนิยายวัย แปดสิบหก ปีที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของไทยนะคะ
และเขายังเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า
เจ้าของนวนิยายเพชรพระอุมาที่โด่งดังด้วย
พนมเทียนเนี่ยแสดงทัศนะในพฤติกรรมของนายเปรมชัยว่า
บางทีนะอาจจะเป็นความชอบส่วนตัว
เพราะว่าเนื้อเรื่องในนวนิยายเป็นเรื่องที่เล่าในพุทธศักราช สองพันสี่
นั้นกับยุคนี้เนี่ยมันต่างกัน
แต่คนที่ชอบเข้าป่าล่าสัตว์ก็จะชอบอ่านเพชรพระอุมาไง
แต่คงไม่ได้หมายความว่าอ่านแล้วอยากจะเข้าไปล่าสัตว์ป่า
คุณผู้ชม ไปฟังเสียงของพนมเทียนกันค่ะ เราเลียนแบบที่เราเขียนเลย อาจจะเป็นความ
ชอบส่วนตัวของเขา อ๋อของเขา เป็นความชอบส่วนตัวเขาแล้วก็ไอ้การที่เขาชอบส่วนตัวแล้วอะไรแล้วแล้วก็เรื่องเพชรอุมามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันมีอาการล่าสัตว์บ้าง แล้วก็ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันย้อนหลังมันไม่ใช่ปัจจุบัน มันเป็นเนื้อเรื่องซึ่งเกิดขึ้น ในพศประมาณ อืมอืม
ถ้าไปอ่านให้ละเอียดจะรู้ทันทีเลยว่าเรื่องเกิดขึ้นในระยะนั้น
ซึ่งมันต่างจากระยะนี้เพราะระยะนี้เรามีการร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่ใช่ไหมฮะ
เมื่อคนไหนก็ตามที่เป็นคนที่ชอบเข้าป่าชอบล่าสัตว์
ก็มักจะมานิยมอ่านเรื่องเพชรพระอุมา แต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องเพชรพระอุมาเมื่ออ่านแล้ว
ต้องไปล่า จะทำให้ต้องไปล่าแต่ถ้าไปเดินป่ามี
เพราะแม้กระทั่งผู้หญิงอะไรตอนทุกวันนี้มักจะเข้าเดินเดินป่ากัน แต่ไม่มีอาวุธ
นี่แหละค่ะด้วยความที่เรื่องในนวนิยายมันมีอยู่ตอนนึง
เสือดำเนี่ยมันหลุดออกมาจากรังกรงไม้แล้วก็จะเข้าทำร้ายพระเอก
ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ต้องป้องกันตัวยิงปืนไรเฟิลไป ใช่
คือจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักเรื่องเพชรพระอุมาเนี่ยนะคะ
เป็นนวนิยายแนวผจญภัยเป็นเรื่องราวที่ตัวเอกหรือว่าพระเอกเนี่ย
เป็นพรานป่าที่ต้องถูกจ้างวานมาเข้าไปนำทางให้กับคนสูงศักดิ์ที่จะเข้าไปในป่า
มีทั้งหมด สี่สิบแปด เล่ม ตัวเอกของเรื่องเนี่ยคือรพินไพรวัลย์
ซึ่งเขาก็เลยบอกว่านี่แหละน่าจะเป็นความเชื่อมโยงที่เขามีความชื่นชอบ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะสวมบทบาทนั้นแล้วก็ทำแบบนี้
พนมเทียนเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าตัวเขาเองเข้าป่ามาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี
ประสบการณ์ของตัวเองในป่าทุ่งใหญ่ว่าทุ่งใหญ่เนี่ยเป็นป่าที่สมบูรณ์
ในนั้นเนี่ยไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าจะได้เจอกับสัตว์ป่านานาชนิดกันเลยค่ะ
นเรศวรครับ เคยไปไหมคุณพ่อครับ เป็นไงมันอุดมสมบูรณ์ไหมฮะที่นั่น ไป ก็ใช่เพราะเขาสงวนนี่ใช่อุดมสมบูรณ์จริงๆอุดมสมบูรณ์จริงๆนะ สำหรับทุ่งใหญ่นเรศวรนะ แล้วก็ อืม ครับ อืมมัน
เขตหวงห้ามแต่สมัยก่อนเขาไม่ได้หวงห้ามนะเขาไม่ได้หวงห้าม
มันลึกลับลี้ลับไหมครับที่ทุ่งใหญ่ที่เราที่เราไปมันลึกลับไหมฮะคุณคุณคุณคุณพ่อครับ
มันสัตว์เยอะไหมมันก็เป็นป่าลึกป่าที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เมื่อ ห้ามไม่ให้พรานพื้นบ้าน อืม
หรือพรานในกรุงเนี่ยไปล่า

สัตว์ป่าทั้งหลายมันก็เจริญเติบโตขึ้นมา

เพราะฉะนั้นถ้าหากใครตั้งใจจะไปล่าที่นั่นก็ไป
มันก็ไม่ผิดหวังมีสัตว์ออกมาให้ยิงแน่

สัตว์ที่อยากจะล่ามันมีมันมีแต่พวกสัตว์เล็กๆประเภทละ
นักเห็นหรือนางเห็นเนี่ยนะ เม่น กระต่ายป่า
แต่พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดไป ทุ่งใหญ่นี่คือไม่ผิดหวังเรื่องสัตว์ป่าเลยใช่ไหม
เพราะว่ามันมัน เจอได้ทุกอย่าง มันเยอะ
ใช่ใช่ หลายคนน่าจะเริ่มรู้สึกอยากจะทำความรู้จักกับพนมเทียนมากขึ้นนะ
อยากจะเข้าใจมากขึ้นเพราะว่าเขาเองก็ถือว่าเป็นนักเขียนที่โด่งดัง
เป็นศิลปินแห่งชาติรวมถึงเคยมีประสบการณ์เข้าไปในป่าแบบนั้นด้วย
พรุ่งนี้มาติดตามกันแบบเต็มยาวอีกครั้งหนึ่งห้ามพลาดเลย
คุณผู้ชมคะทีนี้เรื่องนี้มันกลายเป็นกระแส
เห็นไหมที่เรานำเสนอมาคือทุกแวดวง

ใช่พูดถึงเรื่องนี้ไม่เว้นแม้กระทั่งศิลปินนะคะ
เมื่อวานมีคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยค่ะที่ราชมังคลา

เขาพูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นแล้วคนที่ไปดูในคอนเสิร์ตเนี่ยอยู่สักครึ่งแสนได้มั้ง

เดี๋ยวไปฟังจังหวะนี้กันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม

ยี่สิบเก้า
เราจะไม่มีวันตายแต่ถ้าเธอดังตายใครจะรับผิดชอบคุณ คนจนเล่นหัว
แต่ละประโยคโดนทั้งนั้นนะคะ
ที่ราชมังคลาเมื่อวานนี้คุณผู้ชมดูสิคะคนไปเยอะมาก
แล้วตอนที่พอโชว์เพลงของวงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพลงไม่มีเธอเนี่ย
เขาก็บอกว่าจำเอาไว้ร็อกไม่มีวันตายแต่ถ้าเสือดำตายใครจะรับผิดชอบ
คนก็เฮ่แล้วก็กรี๊ดกัน
ยังไม่หมดอีกประโยคนึงคือประเทศไทยคนจนเล่นหวยคนรวยล่าสัตว์
แล้วคนก็เฮ ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนรักสัตว์ อีกรอบหนึ่ง
คือพอเมื่อวานนี้หลายคนได้ยินประโยคนี้ในเพจต่างๆ
เขาตัดเป็นคลิปเลยนะช่วงนี้ช่วงที่มีการแสดงแล้วก็พูด สองสาม ประโยคนี้ค่ะ
เอาไปแชร์กันในโลกโซเชียล

คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ต่อ
เพราะว่าคนบอกว่าโอ้โหพูดแบบนี้นี่มันโดนมากๆเลยนะคะ อืม
บอกแล้วตอนนี้ทุกวงการทุกเพศทุกวัยทุกคนออกมาร่วมรณรงค์กัน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสในการที่จะช่วยปลุกจิตสำนึก
ในการที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็สัตว์ป่ากันด้วย